มาดูความคืบหน้าคดีการพบศพถูกเผา
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในปั๊มน้ำมันร้างที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับ
ที่มีชายคนหนึ่งที่เขานั่งสมาธิวิปัสสนา ค่ะ

เหมือนกับมีขาคนแล้วก็ลักษณะเหมือนกับอ่า

ก็เลยไล่ตามหาจนเจอจริงจริงค่ะ
เมื่อวานนี้มีญาติของลุงหนุ่ยนะครับซึ่งอยู่ที่ชัยภูมินะฮะ
เดินทางมาที่อุตรดิษฐ์มาบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
พอเห็นข่าวแล้วแล้วเห็นรถกระบะต้องสงสัยคันสีดำที่ก็จอดทิ้งไว้
แถวแถวปั๊มน้ำมันร้างแห่งนี้ เฮ้ยนี่มันรถของลุงหนุ่ย
ใช่ค่ะ จำรถได้เลย บอกว่าเป็นรถที่น้องสาวของลุงหนุ่ย ใช่
ให้ลุงหนุ่ยไปขับรับจ้าง เนี่ยคันนี้อืมใช่ไหมเพราะว่าตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เขาไปไล่ดูกันในวันที่มีรถมาขับมาจอดทิ้งเอาไว้สักช่วง
ก็มาจากชายภูมิกันเขาบอกใช่เลยเนี่ยรถลุงหนุ่ยเลยเนี่ยกระจกแตกแบบนี้เนี่ย นะ ส่วนศพที่พบในปั๊มน้ำมันร้างคิดว่าน่าจะเป็นลุงหนุ่ยเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนนะ

ชื่อจริงคือนายกิ่งเพชรชัยทิพย์อายุหกสิบห้าปี
วันนี้ญาตินะครับ ซึ่งมาจากชัยภูมินะครับมาพบตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์
มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับซึ่งพลโนตรีพยูธนศรีสืบวงศ์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกฉัตรธวัฒน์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
ดูสภาพศพกัน สิ่งของที่ตำรวจตรวจพบจากจุดเกิดเหตุ
รวมทั้งรถกระบะอีซูซูโรมิโอสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อ่าทางญาติญาติเขาก็มาดูเพิ่มเติมนะครับ
น้องชายกับน้องสาวของลุงหนุ่ยยืนยันว่าศพชายนิรนามที่ถูกฆ่า
แล้วก็เผาจนร่างไหม้เกรียมทั้งตัวถูกทิ้งไว้ในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันร้าง
ห้องที่สี่จากสิบห้อง บ้านดงช้างดีตำบลหาดกรวด
อำเภอเมืองอุตรดิษฐ์แล้วมีคนไปเจอศพหกตุลาคมเนี่ย
คือลุงหนุ่ยพี่ชายของเขาแน่แน่ลุงหนุ่ยเป็นชาวหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านขามอำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
มีอาชีพขับรถรับจ้าง ตำรวจก็เลยให้ทั้งสองคนไปตรวจดีเอนเอไว้ก่อน
นะ ว่าการเปรียบเทียบกับสภาพศพต่างๆที่ออกมา
แล้วเดี๋ยวจะใช่ลุงหนุ่ยจริงไหม แล้วค่อยไปขยายผลต่อ
ว่าลุงหนุ่ยมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไงค่ะใครทำให้ลุงหนุ่ยเสียชีวิต
เสียชีวิตจากไหนถูกฆาตกรรมอำพลางหรือไม่อย่างไร พอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเสร็จนะครับ
น้องชายกับน้องสาวก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวสั้นนะครับบอกว่าตอนนี้
ขอรอผลดีเอนเออย่างเป็นทางการก่อนจะได้ชัดเจนไป ว่าใช่ลุงหนุ่ยแน่ๆ
ส่วนรถกระบะที่ถูกจอดทิ้งเอาไว้ห่างจากจุดพบศพประมาณสี่ร้อยเมตรอ่า
ยืนยันว่านี่คือรถของนางสาวกันนิกาน้องสาววันนี้ที่มานี่แหละเนี่ยคือรถที่ให้พี่ชายเอาไว้ใช้ขับรับจ้างทั่วไป
พี่ชายมีอะไรมีปัญหากับทางทางทางครอบครัวไหมครับพี่ ไม่มีเนาะ ไม่มีค่ะ รอผล ดี เอ็น เอ

อ๋อ แต่ยังไม่ใช่

ขยายผลต่อนะแต่ว่าก่อนหน้านี้
ภาพในกล้องวงจรปิดหรือว่าที่
ชาวบ้านเคยบอกว่าเจอผู้ชายคนนึง

ปั๊ม หรือว่าเดินออกมาอะไรก็แล้วแต่

ขึ้นก็ไม่รู้แล้วตอนเนี้ย อืมเพราะว่าตอนนี้คนที่ไป
ให้ปากคำกับตำรวจก็มีแค่สองคนก็คือคนที่
นั่งวิปัสนาแล้วก็นิมิตเขาเห็น
แล้วก็ไปเจอศพกับคุณยายที่ไปด้วยกันแล้วก็ไปเจอศพ
ทั้งคู่แค่สองคนที่ตำรวจบอกว่าได้
คุยไว้ในเบื้องต้นนะคะ